ก็เรียกพักการเมืองมาคุยกันว่าตกลงแล้วปรองดองจะทำยังไง
ถ้าพักการเมืองคือหนึ่งในต้นเหตุของความขัดแย้ง
ถ้าคุยกันกติกาทุกฝ่ายเห็นชอบด้วยหรือไม่
เมื่อวานนี้ก็คุยกันไปจำนวนหนึ่งแล้วนะครับ
จะค่อยทยอยเข้าไปพูดคุยกันวันนี้วันที่สอง
พรรคชาติพัฒนาก็เข้าไปคุยด้วย
แล้วก็เสนอวิธีการที่จะสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นในประเทศไทย
ในขณะที่พลเอกประวิทย์นะครับก็บอกว่า
จะยกเลิกคำสั่งการชุมนุมทางการเมืองหรือเปล่านั้น
เดี๋ยวคงต้องรอดูก่อนว่าคุยกันแล้วกับพรรคการเมืองต่างๆ
ท่าทีออกมาเป็นยังไงแนวโน้มออกมาน่าพึงพอใจขนาดไหน
โดยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
นะครับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณเนี่ยก็พูดถึงข้อเสนอของ
พรรคคนธรรมดาแห่งประเทศไทย
ให้คอสชยกเลิกคำสั่งห้ามชุมนุมทางการเมืองเกินห้าคน
โดยบอกว่าการรับฟังไม่ใช่แค่จะฟังเพียงแค่กลุ่มเดียว
แล้วก็มาตัดสินใจเลย ต้องดูความพร้อมทั้งหมด
ดูความพร้อมทุกหน่วยงานทุกสถาบันทุกพักการเมืองด้วย
ไปฟังเหตุผลของรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรครับ เพิ่งเริ่มต้นเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นเพียงครั้งแรกแค่นั้นนะนะครับไม่ใช่อยู่มันตรงแล้วก็ตัดสินแล้วว่าเอาอย่างนี้ไม่ใช่อีกนานอีกสามเดือนแล้วก็แบบว่ากันเพราะเราต้องดูว่าความพร้อมทั้งหมด
การเมืองเขาให้ยังไง เขาไม่ใช่ว่าให้เหมือนกันไม่ใช่คุณเอาอันเดียวมาถามผมไม่ได้หรอก คุณผู้ชมครับคราวนี้ในฝั่งของ พรรคการเมืองกันบ้าง
วันนี้คุณสุวัสดิลิปตพัลลภที่ปรึกษาพรรคชาติพัฒนา
พร้อมกับนายแพทย์วรรณรัตน์ชานุกูลครับหัวหน้าพรรคชาติพัฒนา
และก็กรรมการบริหารพรรค สิบห้า คน
เข้าไปเสนอความคิดเห็นแนวทางการปรองดองต่อคณะอนุกรรมการ
ก็จัดขึ้นเป็นครั้งที่สองนะครับไปในวันนี้เนี่ยก็
สิบ ประเด็น สิบ หัวข้อ ยึดถือหลักการทำงานสร้างความสามัคคีปรองดอง นับตั้งแต่พลเอกชาติชายชุนหวันผู้ก่อตั้งพรรคและอดีตหัวหน้าพรรคภายใต้สโลแกนคือหัน
หน้าเข้าหากันสร้างสรรค์เศรษฐกิจไทย โดยจะเริ่มการพูดคุย
แบบนอกรอบก่อนจะเปิดให้นำเสนอข้อมูลทั้งสิบด้านต่อคณะ
อนุกรรมการนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่พรรคการเมืองไปหารือ
กันในวันนี้ หลังจากหารือพูดคุยกันเสร็จโฆษกกระทรวงกลาโหมพลตรี
คงชีพตันตรวานิชเนี่ยบอกว่า หลังจากพูดคุยกับพรรคชาติพัฒนา
แล้วนะครับก็เห็นตรงกันว่าต้องสร้างความปรองดองให้เกิด
ขึ้นก่อนการเลือกตั้ง แล้วก็ยอมรับว่าการเมืองเนี่ยเป็นปัจจัยที่
ให้เกิดความขัดแย้งด้วยเพราะมีการแสวงหาอำนาจมีการใช้อำนาจ
รัฐอย่างไม่เป็นธรรมเกิดการเลือกปฏิบัติ และเสนอให้ใช้กระบวน
การยุติธรรมเป็นทางเลือกเป็นแนวทางแก้ปัญหาด้วยนะครับ
โฆษกระทรวงกลาโหมยังบอกต่ออีกด้วยนะครับว่าเรียกร้องไปถึง
ทุกพรรคการเมืองครับให้ใช้ดุลยพินิจให้สัมภาษณ์หลัง
การพูดคุยเพื่อไม่ให้กระทบกับกระบวนการสร้างความปรองดองและ
ขอสื่อมวลชนไม่ควรสร้างเงื่อนไขความขัดแย้งให้เกิดขึ้น ส่วน
ล่าสุดพรรคเพื่อไทยเนี่ยตอบรับพูดคุยแล้วนะครับส่วนเวลา
วันไหนเดี๋ยวรอก่อนถ้าลงตัวเมื่อไหร่คงจะเห็นความคืบ
หน้าเรื่องนี้พร้อมกันเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยสื่อก็รายงานบอก
แล้วนะครับว่าส่วนใหญ่จะเป็นพรรคกลางพรรคเล็กพรรคใหญ่ๆที่
เป็นคู่ขัดแย้งหลักที่เคยเกิดขึ้นและเคยเป็นประเด็นก่อน
หน้านี้ยังไม่ได้เข้าไปคุยเดี๋ยวคงต้องรอดูว่าจะมีความ
ชัดเจนเพิ่มเติมอย่างไรและเราจะรายงานให้ทราบนะครับ